ศึกเก่ายังไม่ทันซาศึกใหม่มาอีกแล้ว

เราอาจจะได้ยินแค่ว่าอย่าเอาไม้ซี่ไปงัดไม้สุ่ง
แต่ล่าสุดมันมีคำนี้ออกมาโอ้โห ดุเดือดเลือดพ่านสิครับนะฮะ
อดีตพระพุทธอิสระหรือว่าสุวิทย์ทองประเสริฐครับนะฮะก็ได้
โพสต์ข้อความไปถึงพระชาตรีแล้วก็มีการพาดพิงไปถึงแพร
รี่ไพวันแบบว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าอ่านแล้วมันก็เข้าใจ
ได้แหละข้อความระบุแบบนี้ว่า กราบนมัสการท่านอาจารย์ชาตรีที่
เคารพ คลิปท่านออกมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่เคยบวชอาศัยพระ
เหลืองเพื่อเรียนรู้ ศึกษาจากเด็กบ้านนอกที่สุดแสนจะ ครับ
แคบอนาถากลับกลายเป็นพระมหาสองเพศนี่ขีดเส้นใต้ไว้
นะฮะแต่กลับมีพฤติกรรมไม่ต่างอะไรกับคนที่มัวเมากับการหา
กินกับกามคุณอย่างลุ่มหลง มาวันนี้ได้เปลี่ยนสถานะจากพระ
มหาเป็นหญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิงฉะนั้นอย่าเอาไม้สั้นไป
รันขี้อย่าลดตนเองลงมาเกือกกลัวกับคนผ่านโอ้โห อะเอา

คุณเดาออกไหมว่าเขาหมายถึงใคร

ลักษณะนี้มันก็เป็นเรื่องที่ เออเป็นประเด็นร้อนแรง แล้วมันเป็นประเด็นอยู่แล้ว เท่านั้นแหละครับแพรรี่ไพวันมีหรือ
จะยอมโพสต์มาโพสต์กลับไม่โกงโพสต์กลับบอกว่าดิฉันเห็นแล้ว
นะคะ ลุงครึ่งพระครึ่งคารวาส มันเขียน ค่ะ
ความถึงดิฉันแค่มันขึ้นต้นว่ากราบนามัศกาลที่เคารพ

ป่วยการที่จะพูดกับคนแก่ที่สมองทึบ
ดิฉันอ่านบทความแล้วได้แต่สมเพศเวทนา

เขาเรียกว่าไม่อยากไปลูกกับกระเบื้อง
ไปย้อนดูสิ่งที่ตาลุงเนี่ยทำกันเองแล้วกัน
จะรู้ที่ว่ากิริยาสอบสกุลจริงมันเป็นยังไง

สรุปมาให้ประมาณนี้นะครับท่อนหนึ่งนะฮะ
เมื่อวานทั้งวันเนี่ยแพรรี่ก็เดินสายไปออกงานเยอะมาก
กับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยชุดสีส้มเนี่ย
ใส่วิกเนี่ยโอ้โห

แพรรี่ออกเดินสายในทีมมิตรเปลี่ยนประเรียนเก้า

ชุดเดสสีส้มกำมะหยี่รัดรูปตีกระบัง สูงปรี๊ดขนาดนี้
กระบังลมขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมแล่นเรือไปก็ไม่กับผิวไหวหรอกนะฮะ
นะทำผมเป็นลอนฟาร่าแต่งหน้าเป๊ะทาปากแดง
ออกงานกับพี่ชายคือมหาสมปองนครไทยสงฆ์นี่แหละ
เสร็จงานปุ๊บกับพี่ชายแพรรี่ทำหน้าที่เป็นมิสทัวริซึมต่อนะฮะ
ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเดินไปเที่ยวชมความงามของพระปราง
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

คุณไม่เห็นผมที่เขาตีโป่งเหรอคุณไม่ไปทักทายเขาหน่อย
ไม่ถ้าเข้าไปเนี่ยคิดว่าเป็นพระนะดูสีชุดนี้
เมื่อวานนี้ก็ไปวัดแจ้งน้ำริมแม่น้ำเจ้าพญา

เออนี่เนี่ยก็ไปถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรกันไป
ความสดใสแจกบรรดาแฟนคลับผ่านโซเชียล
พร้อมข้อความระบุว่าสำนักพุทธไม่ได้ส่งเข้าประกวด
แต่แพรรี่เข้าประกวดเองมิสเปรียญเก้าค่ะนะพร้อมกับตอบคำถามชิงมง
แล้วทัวร์ลงไหมสรุป ทัวร์ไปลงฝั่งไหนไม่รู้นะตอนนี้นะ
นะฮะขณะที่นายธรรมราชสารปัญญาครับเลขาธิการกองบุญทนายความ
เพื่อปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนาโอ้โหคนนี้แหละที่ฟาดฟันกับแพรรี่ไปเมื่อวันก่อน
เขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรใครจะมาวิภาควิจารณ์อะไร
เขายืนยันจะเดินหน้าเอาผิดแพรรี่ในฐานะประชาชนที่ต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา
แล้วไม่กลัวจะโดนฟ้องกลับหลังจากนี้จะรวบรวมหลักฐานเป็นคลิปต่างนะ
คลิปที่แพรรี่เขาพูดถึงพระรูปอื่นนี่แหละเพื่อจะเอามาดำเนินการที่จะดำเนินการตามกฎหมายกับแพรรี่
แพรรี่ก็บอกว่าจริงแล้วตัวแพรรี่เองอะเขาไม่ได้อะไรกับพระชาตรีนะแต่เขาหมั่นทนาย เขาหมั่นไส้ทนาย
ก็เลยจะเอาเรื่องเหมือนกัน อะก็ติดตามดูว่าศึกนี้จะจบยังไงนะครับ ค่ะ
ก็ดูจะมีตัวละครใหม่ผุดมาเรื่อยเนาะในประเด็นร้อนแรงนี้นะคุณ